จะมีทีเด็ดอะไรบ้างไปชมกันครับ

จังหวะนี้ถ้าไม่เซียนจริงอาจจะโดนตัดบอลได้
ดูลีลาของผู้รักษาประตูกันบ้าง หลายๆ ครั้งที่ต้องออกมาช่วยทีม
จังหวะนี้ของคณิสรผู้พันธ์ออกมาตัดบอล
ก่อนหมุนตัวดึงหลบผู้เล่นของม.
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเล่นเอาอึ้งทั้งสนาม

ไปดูทักษะดอกบอลของพรมงคลศรีทรัพย์แสง
แข่งการท่าเรืองัดบอลจังหวะหนึ่ง
เดาะบอลจังหวะสองดีดบอลจังหวะสาม

ไปดูเกม ห้า ดาวประจำสัปดาห์นี้
พี ที ที บลูเวฟชลบุรีเปิดบ้านเสมอศรีสะเกษไปสุดมัน

สเต็ปเทพของสามารถการพักดี

ก่อนจะไขว้ให้คิเซโนบุกขึ้นไปจนได้ประตูขึ้นนำ